ผมแน่นอนครับก็ตอนนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยเรียกว่าเนื้อหอมที่สุดแล้วกัน

แต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าพี่บุญกับพี่จิรายุเนี่ย
คือแกก็เกลียดลุกไกลไง ว่านั่งห่างกันมาก อ่า

แต่สมการที่ลงตัวที่สุดสูตรที่ลงตัวที่สุด
ที่พี่น้องประชาชนต้องการมากที่สุดณ ตอนนี้ อ่า
ที่กลมกล่อมที่สุดเลยแน่นอนว่าต้องเป็นรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทย
แต่อยู่ที่ว่าใครจะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้นเอง
รวมไทยสร้างชาติจับกับเขาหน่อยได้ไหมล่ะ
แน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลเราประกาศจุดยืนชัดเจนเรียบร้อยแล้วว่า
เราจะไม่จับมือร่วมกับพรรคทหารจำแลงนะครับ
ความจริงผมกับพี่เขตรัฐเนี่ยก็เคยเจอกันในสภา
ตอน ที่เป็นสสอยู่ ในนามพรรครวมพลังนะครับ ก็ได้เจอกัน อ่า ครับอืม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยชัดเจนที่สุดก็คือว่า
ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคหรือสมาชิกพรรคทุกคน
เราบอกชัดเจนแล้วว่ามีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุงอย่างแน่นอนครับ

คุณบีเขาบอกเออเขาบอกถ้าจะจับก็จับกับเขาได้อะ

เรื่องอะไรเรื่อง อะไรไปไปอยู่ดีๆไปพาดพิงเขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ย
ไม่เป็นไรครับไม่จับก็ไม่จับครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเรายินดีสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว

ผมว่าจากนี้คือลบก็คือลบผมไม่กังวลครับ
ไม่กังวลเลยครับ ไม่ คือกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้อุตส่าห์สมานฉันท์ สมานฉันท์
คือผมพูดถึงความสมานฉันท์ในเมื่อเราเราพูดกันได้
แต่ว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมไม่ไม่กังวลอยู่แล้ว

เราต้องเคารพเสียงประชาชนเพราะว่าต้องต้องยอมรับก่อน ครับ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เกิดขึ้นครั้งที่แล้ว
ที่พี่น้องประชาชนต้อง ทนทุกข์สี่ปีที่ผ่านมาอะอ้าว
เกิดขึ้นจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผิด คำพูด เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ ผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้กลับ มาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศ

เมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก
ทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ